อีกหนึ่งความคืบหน้ากรณีที่นักท่องเที่ยวสาวชาวออสเตรเลีย
แจ้งความบอกว่าถูกสำล้อข่มขืน
ซึ่งก็เป็นเหตุการณ์เมื่อวันที่ห้าธันวาคมที่ผ่านมา
ตำรวจก็รับแจ้งแหละแล้วก็เรียกพยานต่างนะคะ
มาสอบปากคำมาขอข้อมูลเพิ่มเติม
แต่พบว่าเหมือนว่าจะมีคำให้การที่ไม่สอดคล้องกัน
ก็เลยคิดว่าจะต้องเรียกสาวนักท่องเที่ยวมาให้ปากคำเพิ่มเติม
ถ้าหากว่าให้ปากคำแล้วไม่ถูกหรือว่าให้การเท็จ
ก็คงจะต้องให้ข้อเรียกว่าแจ้งความ
แจ้งข้อหาเพิ่มเติมนะคะในเรื่องของแจ้งความเท็จกับนักท่องเที่ยว
ที่ทำให้ประเทศไทยเสื่อมเสียชื่อเสียงด้วย
เพราะว่าที่สำคัญคือตำรวจเขา
สอบสวนทางด้านของคนขับรถตุ๊กย่านเข้าสารเกือบทั้งหมดแล้ว

แล้วก็ดูจากภาพกล้องวงจรปิดในหลักฐานสำคัญนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องดูกันให้ชัดค่ะว่าข้อมูลที่จริงแล้วเนี่ยเป็นอย่างไร
โดยพลตำรวจโทสานิตมหาธาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
เรียกประชุมพนักงานสอบสวนตำรวจนครบาลตลิ่งชัน
เพื่อติดตามความคืบหน้าในคดีนี้นะคะ
โดยพลตำรวจโทบอกว่าพลตำรวจโทสานิทนะคะ
บอกว่าจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดรวมถึงพยานหลักฐาน
ก็ยังคลาดเคลื่อนกับคำให้การของผู้เสียหาย
เพราะว่าภาพจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกเอาไว้
ก่อนที่ผู้เสียหายจะเข้าแจ้งความประมาณชั่วโมงนึงเนี่ย
พบว่านักท่องเที่ยวสาวเดินอยู่กับเพื่อนชาย
ที่คาดว่าน่าจะเป็นชาวต่างชาติในสภาพมืนเมา
จากนั้นค่ะก็มีหญิงไทยมาส่งผู้เสียหาย

ตอนนี้อยู่ระหว่างการรอผลตรวจร่างกายอย่างละเอียด
เขาบอกว่าภาพวงจรปิดย่านถนนเข้าสารพบแบบนี้

กับเพื่อนชาวต่างชาติช่วงที่ร้าน
ปิดแล้วในสภาพที่ค่อนข้างจะเมาใช่ไหมฮะ
จากนั้นประมาณหนึ่งชั่วโมงปรากฏว่าไปพบภาพทั้งคู่เนี่ย
ที่แยกคอกวัวทั้งทั้งที่จริงแล้วเนี่ย
จากช่วงถนนเข้าสารไปแยกคอกวัวห่างกันเท่าไหร่เองคุณ
ไม่กี่ร้อยเมตร ประมาณ สี่ร้อย เมตรนะคุณถ้า
ปกติคนทั่วไปเดินเนี่ยไม่น่าจะเกิน ไม่น่าจะเกินสิบนาที
แต่ว่าตำรวจบอกก็มีพิรุษนะหายไปช่วงหนึ่ง
คือเกือบชั่วโมงถึงจะมาโผล่ที่บริเวณแยกคอกวัวนะครับ
ดังนั้นตำรวจจะต้องหาให้ได้ว่าช่วงเวลาหนึ่งชั่วโมงนั้น
หายไปไหนกับเพื่อนชายชาวต่างชาติ

แล้วก็จะต้องเรียก
ตัวเพื่อนชายชาวต่างชาติมาสอบปากคำด้วย
เออนะครับ จะได้ข้อมูลที่ครบถ้วนนะคะ
ผลของการตรวจร่างกายเราเคยรายงานไปว่า
แต่ตอนนี้ก็ต้องรอดูผลการตรวจอย่างละเอียดอีกครั้ง
ยอมรับด้วยว่าวันที่ห้าที่ผ่านมานะคะมีหญิงไทย
มาส่งผู้เสียหายที่สถานีตำรวจนครบานตลิ่งชันจริง
แล้วก็จะเตรียมเชิญผู้เสียหาย
ก็คือนักท่องเที่ยวคนนี้มาให้ปากคำอีกครั้งหนึ่งว่า

เพราะว่าวันนั้นก็ยังพูดจาวกวนด้วยนะคะ
ครับก็รอสองสัปดาห์การตรวจร่างกาย
ว่าจะมีผลการตรวจว่าพบคราบอสุจิหรือว่ายังไงหรือเปล่า

ก็ยังเตรียมขอให้คนขับรถสามล้อในวันและเวลาดังกล่าว
มาให้ข้อมูลเพื่อยืนยันข้อที่จริงที่เกิดขึ้นด้วย
ถ้าหากพบว่าเรื่องดังกล่าวไม่ตรงกับคำให้การผู้เสียหาย
ก็อาจจะพิจารณาดำเนินคดีกับผู้เสียหาย
ฐานให้การเท็จเพราะทำให้ภาพลักษณ์ประเทศไทย
และคนขับสามล้อเสื่อมเสียด้วยนะคะ

ทางพลตำรวจโทสานิทมหาธาวรเนี่ยแหละครับ
ได้เชิญผู้ต้องสงสัยเป็นโชเฟอร์ขับรถสำล้อเครื่อง
ย่านถนนเข้าสารสองคนมาสอบปากคำ
ผู้ต้องสงสัยทั้งสองคนมีประวัติจำหน่ายยาเสพติดให้ชาวต่างชาติ
แล้วก็เคยถูกจับในท้องที่สนชนะสงครามมาแล้ว
พร้อมกันนี้ก็ได้ให้ตำรวจท่องเที่ยวเชิญตัวผู้เสียหายมาจากจังหวัดภูเก็ต
เพื่อเข้าชี้ตัวผู้ต้องสงสัยทันที
เบื้องต้นผู้เสียหายบอกว่าหน้าตาใกล้เคียงกับคนร้ายมาก
แต่ผู้ต้องสงสัยทั้งคู่ยังคงให้การปฏิเสธนะครับ
ยังไงก็ตามก็ต้องรอผลการตรวจ ดี เอ็น เอ จากโรงพยาบาลตำรวจ
แล้วก็รอตรวจคาบอสุจิเพื่อยืนยันผลอีกครั้งประมาณสองสัปดาห์
ประมาณสองสัปดาห์ถึงจะได้ข้อสรุปสำหรับคดีนี้นะครับ

หรือว่าจะเป็นไปตามที่สาวออสซี่ได้ให้การไว้นะครับ